สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเอมมี่โทโรและทำนายไทยรัฐ
รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านการเลือกไพ่
แล้ววันนี้คุณจะอยู่กับคลิป Pick a Deck นะคะ
กับหัวข้อที่ใครหลายคนอาจจะกำลังกรุ้มกระเหรี่ยวหัวใจว่า
ฉันไม่รู้จะไปถามใครดี มาถามเอมมี่กับทำนายไทยรัฐดีกว่า
กับหัวข้อในวันนี้ค่ะอยากรู้ว่าเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณ

ตอนนี้ทุกคนรีบเลยนะคะ โกยมาให้หมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีอยู่
ใกล้ตัวของคุณเอง และอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
วันนี้เรามีสามกองไพ่ให้คุณได้เลือกนะคะ
แต่ละกองก็มีความน่ารักมีความโดดเด่นไม่เหมือนกันค่ะ
แต่ก่อนอื่นเอมมี่ต้องชี้แจงก่อนนะคะว่าคลิปนี้ไม่มีกำหนดเวลา
ถ้าเกิดคุณเข้ามาฟังในช่วงไหนคุณสามารถมาเลือกไพ่ไปกับเราได้เลยนะคะ
ทำนายไทยรัฐวันนี้ค่ะ คุณอยู่กับ สาม กองไพ่
กองแรกนะคะ อันนี้ใครชอบหรือใครต้องทำงานกับคนที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจนะ สิงโตตัวนี้ค่ะ
เขาได้บอกเราแล้วจ้องตาเราแล้วนะคะว่าเราดึงดูดกับกองนี้หรือเปล่า
หรือค่ะถ้าเกิดคุณไม่ชอบสไตล์สิงโตดูดุดุเกินไปค่ะ
ดังนั้นถ้ากองนี้ดึงดูดคุณนะคะ สายตาดวงสีฟ้า คอนแทคสีฟ้าอันนี้ค่ะ
ถ้ามันดึงดูดคุณมองไปค่ะจ้องตาเขาไปค่ะ
ถ้ามันดึงดูดคุณอาจจะต้องเลือกนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตในใจต่อไป
กองที่ สาม ค่ะ อันนี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันค่ะ
มีหลากหลายตัวการ์ตูนนะคะ เข้ามาให้กับคุณค่ะ
ความรู้สึกของคุณกับเพื่อนร่วมงานหรือการงานของคุณตอนนี้
คุณลองมาให้ใจของคุณสัมผัสดูซิ
เอมี่ให้เวลาเพื่อนๆทุกคนอธิษฐานก่อนละกันนะคะ
รวบรวมสติสมาธิและปัญญาของคุณให้ดีค่ะ
เพราะคลิปนี้ค่อนข้างสำคัญกับคุณจริงๆ
กับเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณค่ะ

อยากรู้ว่าเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณ
โปรดเถอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกเราที
มีใครเลือกกองนี้ไหมคะ น่าจะมีหลายคนเลย
เรามาดูกันสักหน่อยกันดีกว่านะคะว่า
เพื่อนร่วมงานเขาคิดอย่างไรกับคุณคะตอนนี้
เราจะไปแบบเรียบง่ายเรื่อยๆนะ

ก่อนนะคะกองนี้มันเป็นอะไรที่อาจจะมีความอึดอัดใจระหว่างกันได้
เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเขา ความคิดหลาย ๆ อย่างนะคุณดูดุอะ
คุณดูรู้สึกว่าคนรอบข้างเนี่ยเขามองนะว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดแบบเอกเทศมากๆ
แล้วคุณเป็นอย่างนั้นไหมคะ อันนี้เราถามความคิดเขาเนาะ
ไพ่ก็บอกความคิดเขาเราอย่าไปซีเรียสนะถ้าเราไม่ได้เป็นน่ะ
แต่เอมมี่มองว่าคุณเป็นนะเนี่ยดูแต่ละใบสิ
ในสิ่งที่เขามองเห็นค่ะคุณมีความเป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง
แต่ว่าลักษณะภายนอกที่คุณแสดงออกมาเนี่ยคุณค่อนข้างเป็นคนดุมากๆเลย
ห้าวหาญ แล้วก็มีความละเอียดจุกจิกจู้จี้ด้วย
คุณเป็นคนเยอะแหละนะ ถ้าพูดกันง่ายๆคำเดียวอะเยอะนะคะ
เพราะอะไรคะ เริ่มมีรอยยิ้มนะ ทุกคนจะเริ่มแบบครึกครื้นไปกับเรา
กองนี้ค่ะ ที่เขาอึดอัดกับคุณเป็นเพราะว่าคุณน่ะเป็นพวกบล็อกทุกอย่าง
มีความคิดของตัวเองมากๆเมื่อกี้บอกแล้วคุณบ้าอำนาจใช่ป่ะ
และอันเนี้ยมันเป็นแปดดาบคืออะไรพอเราบ้าอำนาจเราเป็นแปดดาบคือ
เราอะเก็บปิดกั้นตัวเองอะไม่ให้ใครมารู้เลยว่าฉันคิดอะไรอยู่
เป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยปรับตัวเข้ากับคนรอบข้างเท่าไหร่
อีโก้จ๋าอีโก้จัดแหละนะแต่ความเป็นอีโก้ของคุณเองอะค่ะ
คุณยังมีไพ่ควีนถือถ้วยเข้ามาประกบนะมันก็เลยยังไม่ได้อีโก้แบบน่าเกลียดมาก
ยังอีโก้เป็นช่วงๆอีโก้เป็นจังหวะเวลา
ดูหน่อยแล้วกันนะคะว่าเพื่อนร่วมงานของคุณเองเนี่ยอาจจะมีทั้งคนอายุน้อยและคนอายุมากเนาะ
คนอายุมากกว่าเนี่ยขอแค่ใบเดียวเลยนะ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ?
ต้องย้ำก่อนเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะเป็นคนที่เหมือนมังกรเลย
เป็นคนที่มีความร้ายในตัวเอง มีความเก่งในตัวเอง เด็ดขาดในตัวเองมากๆ
ดังนั้นคนที่อายุมากกว่าคุณเนี่ยเขาค่อนข้างแบบสนับสนุนคุณเนาะ
พอเรามีอายุมากกว่าแล้วเราต้องดูค่ะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณด้วย
ถ้าเกิดในกองนี้นะคะ คุณมีหัวหน้างานนะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณ
จริงๆต้องบอกนะเขาพร้อมที่จะผลักดันคุณมากๆเขาเห็นเลยค่ะว่าคุณเป็นคนวางแผน
เป็นคนที่ทำอะไรแล้วรู้เลยว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไร
แต่ถ้าใครบอกว่าเป้าหมายในชีวิตคือการกินเป็นไงคะ คุณก็รอพักเที่ยงใช่ป่ะ
แต่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด คนอายุมากกว่ากับหัวหน้างานของคุณ มองคุณในแง่ดีมากๆเลย
ขอให้คุณมีไฟในตัวเองอย่างนี้บ่อยๆไปเลยนะ จบปิ้งเลย
คนอายุน้อยกว่าบ้างค่ะ ถ้าเกิดคุณมีคนอายุน้อยกว่า เขาคิดอย่างไรกับคุณ
คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเขาค่ะ คุณเป็นคนละเอียดอ่อนมากๆเลย
แอบขยายหน่อยเพราะอะไรบางครั้งค่ะ คุณก็รักกระปิดรักกระเปิดเนาะ
สำหรับคนที่เขามีคนอายุน้อยกว่าอยู่ใกล้คุณนะ คนนี้ที่ทำงานที่อายุน้อยกว่า
เขามองว่าบางครั้งคุณก็ดีค่ะเหมือนแม่พระพ่อพระ แต่บางทีก็รู้สึกเหมือนแบบว่า
อะไรนี่กิ๊กสุวัจนีหรือเปล่า อะไรมันจะร้ายได้ขนาดนี้
ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าทำไมพี่คนนี้เขาถึงเป็นแบบนี้
มันมีความแบบทั้งขาวและดำอยู่ในตัวเอง
แต่ทีนี้ค่ะ คือเอมี่เห็นแล้วมันเป็นไพ่พระ
แสดงว่าจริงๆเขาก็มองคุณในแง่ดีเนาะเราขยายเยอะหน่อย
เขามองว่าคุณเมื่อกี้บอกแล้วว่าคุณเป็นคนรักกระปิดรักกระเปิด
แต่อีกอันหนึงก็คือสิ่งที่คุณแสดงออกกับนิสัยที่แท้จริงของคุณนั้นน่ะ
มันไม่เหมือนกันน่ะ get ไหม
การแสดงออกของคุณเองกับสิ่งที่คุณเป็น
คนคนนี้เขาน่าจะรู้แหละว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณนิสัยเป็นอย่างไร
แล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรามองจากไพ่แบบนี้นะคะ
สิ่งที่เขาคิดกับคุณเอง มันก็เหมือนกับว่า
ไม่ได้เด่นในเชิงไม่ดีเท่าไหร่นะ
เราลองดูค่ะทำไมคะ
บางคนอาจจะบอกเอมมี่เราเครียดจะแย่อยู่แล้วอะ
แล้วทำไมมันถึงมาเป็นไพ่แบบดูดีเหลือเกินใช่ป่ะ

ฉันเป็นใครเนี่ยฉันเป็นคนหาปัญหาให้คุณ
เก้าดาบค่ะ คุณเครียดคุณคิดไปเอง
คุณคิดไปเองแล้วคุณก็เป็นคนระวังรอบคอบมากๆ
ดังนั้นวิธีคิดของคุณเองในเรื่องของเพื่อนร่วมงานของคุณนั่นแหละ
อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า อืม ฉันทำดีพอหรือเปล่านะ
ณตอนนี้สถานการณ์นะคะ เราพูดเลย
คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานของคุณเองเขามองว่าคุณเก่งเกินจริงนะ
คุณเป็นคนมีดีในตนเอง
สิ่งหนึ่งค่ะ เราอยากรู้ค่ะว่า
เรารู้แล้วว่าเขาอะมองเราในแง่ดีในเรื่องการงานที่มันเด่น
ความรู้สึกมันไม่ค่อยเยอะเนาะมันอาจจะมีแค่ความเยอะเท่านั้นแหละ
ที่เราบอกไปมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ
แต่ทีนี้เราลองดูค่ะว่าแล้วมีสิ่งใดไหมที่เราทำในทุกวันนี้
แล้วคนรอบข้างเขาไม่ค่อยชอบนะคะ ในที่ทำงานแล้วกันนะ
ลองดูหน่อยเพราะเราดูว่าคุณเครียดมากๆอะ
เขาไม่ชอบอะไรในตัวเราคะอืม

นะคะกองนี้ดูเป็นคนชอบแข่งขันชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
คือยุ่งในเรื่องคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีถูกป่ะ
คือทุกคนต้องมีความยุ่งเหมือนกันอะเนาะใช่ไหม
ผมเรายังยุ่งเลยทำไมเรื่องคนอื่นเราจะยุ่งไม่ได้
หกเหรียญขึ้นมาพร้อมเจ็ดคทาคุณยุ่งแล้วคุณชอบแข่งขันอะ
ชอบฟาดฟันอะคือตายเป็นตายอะงานไม่เสร็จฉันต้องทำให้มันเสร็จอะ
ดังนั้นค่ะกองนี้ง่ายนิดเดียวค่ะเวลาเรามีไพ่แบบนี้ขึ้นมา
อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปยุ่งค่ะคุณ
นี่เห็นไหมที่เขาไม่ชอบอะไรเนี่ยก็คือบ้าอำนาจนั่นแหละ
คือถ้าคุณเป็นคนผู้หญิงใช่ป่ะคุณก็เป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้ชายห้าวหาญ
แกร่งฉันจะควบคุมสิงโตนะคะคนเพศเดียวกันเลยจะหมั่นไส้คุณหน่อย
ดังนั้นคุณเป็นคุณผู้หญิงเรามาเลือกกองนี้บอกเลยว่า
ถ้ามีเจ้านายเป็นผู้หญิงลูกน้องเป็นผู้หญิงเพื่อนร่วมงานเป็นผู้หญิง

ควีนถือดาบค่ะ โอ้ว้าวเจ็ดเหรียญ
คือไพ่บอกเลยนะว่าจังหวะชีวิตของคุณในเรื่องการงานอะมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง
บางคนอาจจะบอกว่าเอมมี่เราเพิ่งเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้มันกำลังจะมีการเปลี่ยนอีกสักนิดนึง
แต่การเปลี่ยนนั้นนะคุณต้องรอหน่อยนะคะเหมือนคุณปลูกต้นไม้คุณต้องรอให้มันออกดอกออกผลเนาะการเปลี่ยนในครั้งนี้ของคุณค่ะ คุณต้องรอหน่อย รอในที่นี้คืออะไรนะคะ ไม่น่าเกิน สามถึงเจ็ด เดือนนี้ มีเกณฑ์สูงมากๆเลยค่ะว่า สิ่งที่คุณเพิ่งเปลี่ยนหรือกำลังจะได้เปลี่ยน
ทั้งเรื่องของเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างหน้าที่การงานของคุณเองนะ การเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ จะทำให้คุณเป็นไงคะ
ไปเต้นเออสะดวกสบายเฉิดฉายเห็นไหมดูแบบเป็นเต้นเริงระบำเลย คือคุณจะไม่ได้แบบหยุดหย่อนกับสิ่งใด ๆ เลยนะคะ
และอีกอันนึงคืออะไร การเปลี่ยนแล้วไม่ต้องกังวลค่ะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะ
แสดงว่าการเปลี่ยนของคุณมันจะไม่ได้หยุดแค่หนึ่งครั้งนะคะ เปลี่ยนแล้วยังต้องเปลี่ยนอีก
และการเปลี่ยนครั้งที่สองหลังจากนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเจอการเปลี่ยนแล้วหรือยังนะคะ
แต่การเปลี่ยนครั้งแรกที่ผ่านไป เปลี่ยนครั้งที่สองที่กำลังจะเกิดขึ้น จะทำให้ชีวิตของคุณนะ
เจอกับกัลยาณมิตรและเพื่อนร่วมงานทุกอย่างที่ดีสมมงเลย สิ่งเดียวค่ะ เราแอบดู
นี่ยังแอบดูนะ เราต้องแอบแอบใช่ไหมอย่าบอกใคร ชัดเจนมาก คุณมีเกณฑ์นะคะ เพื่อนร่วมงานของคุณคนใดคนหนึ่ง
เรามองว่าน่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงกว่ากำลังจะแนะนำโอกาสบางอย่างให้กับคุณ
คือเขาเห็นแล้วล่ะค่ะว่าศักยภาพที่แท้จริงของคุณน่ะคืออะไร และเขาอยากจะผลักดันคุณให้ไปสู่จุดสุดยอดตรงนั้น และคุณกำลังจะได้รับการเชื้อเชิญ
คือการเปิดไพ่มาเป็นสองเหรียญสองคทาแบบนี้มันก็ไม่ใช่จังหวะที่แบบบังเอิญหรอกนะคือมันเป็นเรื่องของการเลือก สิ่งเดียวค่ะคุณจะเลือกก้าวไปข้างหน้าประตูเปิดรอรับคุณแล้วหรือคุณจะเลือกคือไงคะย้อนกลับมาที่เดิมเพราะฉันหวงแหนสิ่งที่ฉันมีอยู่ขึ้นอยู่กับคุณนะคะเป็นการตัดสินใจของคุณ
ดังนั้นกองนี้ค่ะ เพื่อนร่วมงานถ้าดูภาพรวมนะ ไม่มีใครมองคุณไม่ดีเลย แต่เขามองคุณว่าคุณเก่งเกินไปนะคะ และนี่ก็คือภาพรวมค่ะสำหรับใครที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งกับหัวข้ออยากรู้ว่าเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกที ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ใครที่มาฟังคลิปนี้สามารถนำ

ว่าเป็นการเมาส์มอยนะ แต่มันเป็นเรื่องของการที่แบบว่าเราอยู่เฉยๆอะก็มีคนมาบอกอะฉันไม่ได้อยากรู้อะแต่ฉันก็ต้องรู้ อารมณ์นี้คุณเป็นคนที่มีความเหมือนเป็นแบบผู้นำในทีมงานของคุณในเพื่อนของคุณเองนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่ากลางวันนี้กินอะไรดีก็มาถามเราขี้เกียจจะคิดแล้วคิดไม่ออกแล้วนะคะ มีแต่คิดถึงอย่างเดียว อะไรกันก่อนนะ คือเขาอะมองว่าคุณอะเป็นคนรู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง ดังนั้นไม่ว่าเขาอยากจะ
คุณผ่านอะไรมาเยอะเนาะคุณกองเนี้ยนะต้องเป็นคนที่อาจจะเคยเจอคนที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอะมันเลยทำให้คุณต้องปรับปรุงตัวตลอดเวลาเพื่อนร่วมงานในทุกวันนี้ของคุณก็เลยรู้สึกว่าเธอแข็งแกร่งมากๆเลยไม่ว่านี่คือกระดองเต่าหรือคนคะเนี่ยกระเทาะเท่าไหร่ก็แบบโอ้โหไม่เป็นอะไรเลยอะมันเหมือนคุณมีที่ปลอดภัยของคุณเองอะแอบดูค่ะ คุณกังวล

ระวังนะ ถ้าคุณเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีอะชีวิตคุณดีมากๆเลยอะแต่ถ้าคุณเจอสังคมที่มันแบบไม่ดี toxic อะคุณนี่อาจจะมีมีทางไขว้เขวมีการเปลี่ยนไปตามโลก ตามคนรอบข้างได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าเราย้อนกลับมาค่ะว่าปัญหาหลักๆที่คุณต้องมาเลือกกองนี้ในคลิปนี้ว่าเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไร เพราะคุณ
คุณมาคุณทำให้ได้หมดอะขอเพียงแค่บอกดูแลคุณดีๆนะให้ข้าวให้น้ำให้อาหารเต็มที่อะทำได้หมดแหละกองเนี้ยใจดีสุดใจดีมากๆเลยคุณทำได้ค่ะตามสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายแล้วคุณทำได้ดีด้วยเพราะคุณชอบเอาชนะลึกๆแล้วคนอายุน้อยกว่าล่ะคะอันนี้คือมันดีนะเราข้ามๆไปเลยเราเราอยากดูสิ่งที่มันแบบ คืออยากเห็นคนแบบมีปัญหามีประเด็นกันอะเข้าใจปะ อะดูหน่อยคนอายุน้อยกว่าค่ะถ้าเกิดคุณมีคนอายุน้อยกว่าหรือคนที่

ดังนั้นหลังจากนี้ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหากับลูกน้องบริวารและลูกค้า

เพราะการพูดจะทำให้เกิดปัญหา

สิบห้า บาท ทั้งนั้นที่เราแค่หัวเราะ get ว่า
มันเข้าใจผิดเข้าใจคนคนละประเด็นไง

เออ อันเนี้ยเขาจะเข้าใจอย่างถ่องแท้นะ

ดังนั้นค่ะ กองนี้ค่ะ

อะไรที่เพื่อนร่วมงานและคนรอบข้างเขาไม่ชอบคุณ
ดูสิเผื่อเราจะปรับอะไรได้ก็ปรับสักเล็กสักน้อย

คุณดูสบายเกินไปอะปัญหามันเยอะถาโถมขนาดนี้
ร้อนจะแย่ยังจะใส่เสื้อหนาวอีกบ้าหรือเปล่า get ไหม
คุณดูไม่สะทกสะท้านกับโลกภายนอกอะ

สิ่งที่มันไม่ดีนะคุณชอบเปรียบเทียบนะคะ

ทั้งที่จริงๆคุณเป็นคนของเพื่อนของสังคมคนรอบข้างเนาะ

มักจะได้อะไรมาอย่างแบบยากๆกว่าคนอื่น

ดังนั้นค่ะกองนี้เวลาคุณแสดงออกมาแต่ละอย่าง
คุณเลยไม่ค่อยทำให้ใครรู้สึกว่าฉันมีปัญหา
คนรอบข้างเขาก็เลยมองว่าไอ้สิ่งนี้แหละ

ฉันไม่มีปัญหายังจะมาให้ฉันมีปัญหาชีวิตอีก

คุณเป็นคนที่ มีอะไรไม่พูดไม่แสดงออก
ทำตัวเหมือนแบบว่าเออฉันไม่สนใจกับโลกใบนี้เลย
ฉันเฉยๆ เกิดอะไรขึ้นก็เกิดไป

เขาเลยไม่ชอบคุณนะคะ
เนี่ยเห็นไหมมีอะไรเราไม่พูดจริงๆ

เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเป็นคนมีดีมีของอะ
แต่ว่าไม่ยอมแสดงออกนี่คือสิ่งที่เขาไม่ชอบ

คุณก็อาจจะต้องพยายามพูดออกไปมากขึ้น
หรือแสดงออกไปในสิ่งที่คุณคิดจริงๆมากขึ้นนะคะ
แอบดูหน่อยว่าอะไรที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ

จริงๆคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน

คุณจริงๆลึกๆแล้วคุณเป็นคนปรับตัวเข้ากับคนรอบข้างได้ดี
แต่อย่างเดียวค่ะ ที่เอมมี่พยายามบอกทุกคนเอาไว้ในกองนี้คืออะไร
สิ่งที่คุณพูดออกมาแสดงออกมาบางครั้งอะค่ะ
หน้าคุณมันอาจจะไม่ได้แบบแสดงออกตามสิ่งที่คุณบอก
เช่นแบบคลิปนี้ตลกมาก get มา
คือจริงๆ คุณอาบอกเฮ้ยคลิปนี้มันตลกมากจริงๆเลย
คือให้มันใส่ให้เขามองให้เห็นไปถึงดวงตาของคุณเลย
และหลังจากนี้ค่ะ ภาพรวมชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นมากๆนะคะ
ดังนั้นค่ะกองนี้บอกเลยค่ะว่า
คุณมาถูกทางแล้ว สิ่งที่คุณแสดงออกมาทั้งหมดนะ
มันไม่ได้แบบต้องปรับอะไรเยอะ
คนรอบข้างที่เขามองคุณเนี่ยเขาก็มองคุณในแง่ที่
ค่อนข้างบวกในแง่ของเพื่อนร่วมงาน
แต่จะมาเป็นเพื่อนในชีวิตจริงของคุณไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นไพ่สรุปเลยเป็นหกคทาค่ะ
หกคทาคืออะไรการความสำเร็จของคุณเอง

ดังนั้นหลังจากนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรเองด้วยตัวคนเดียวค่ะ
ลองเปลี่ยนตัวเองนะมาทำอะไรร่วมกับคนอื่นบ้าง
เปิดคอมพิวเตอร์ไม่เป็นก็ถามเขาว่าเฮ้ยเธอเปิดคอมพิวเตอร์ต้องปุ่มไหนอะไรแบบนี้

หรือว่าคุณก็จะได้แบบรู้จักเพื่อนๆในมุมมองใหม่ว่าเฮ้ยเขาเก่งอะ

เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักน่ารักนะ
เล็กๆน้อยๆที่คุณลองปรับไปในแต่ละวันนะคะ
เขาก็จะมองคุณในแง่ที่แบบเออเราเปิดเผยมากขึ้นนั่นเอง
และนี่ก็คือภาพรวมนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สอง
กับหัวข้ออยากรู้ว่าเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณ

สามารถลองเอาคำแนะนำไปปรับใช้ได้ผลเป็นอย่างไร
ก็กลับมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ

อยากรู้ว่าเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณ

กองไพ่กองนี้ค่ะกำลังสื่อสารกับคุณและ
กำลังจะมาบอกคุณนะคะว่า
เพื่อนร่วมงานของคุณค่ะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ
เราต้องไม่พูดเนาะให้ทุกคนลุ้น
ให้ทุกคนลุ้นไปกับเอมมี่นะคะ

ดูแล้วนะคือเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่
ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนอื่น

บอกอะไรคุณก็ทำคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบอยู่กันเป็นหมู่คณะ
เป็นเพื่อนพ้องพวกเดียวกัน
พร้อมที่จะมองหาว่าเออนี่คนนี้พวกฉันนะ
คนนั้นพวกเธอไม่เป็นไรอยู่ร่วมกันได้
เห็นไหมมันมีพลังงานของความกลมกลืนแล้วก็กลมเกลียว

อะไรคนมันจะดีได้ขนาดนี้วะ นะคือเขาก็จะคิดอย่างเงี้ยว่าเฮ้
ทำไมอะเธอต้องแบกรับทุกอย่างกับชีวิตของเธอเองเลยเหรอ ทำไมชีวิตเธอมันดูแบบว่าดูน่าสงสารจังเลย

ชีวิตของคุณเองนะคะก็คืออยู่เพื่อคนรอบข้าง

คุณเองเขาจะชอบคิดว่าคุณชอบวกวนกับเรื่องเดิมๆอะ
เรื่องในอดีตชอบเอากลับมาคิดกลับมาพูดกลับมาบอก
ย้ายงานไปสามที่แล้วยังพูดถึงที่แรกที่ฉันเริ่มทำงานอยู่เลยอะ
อารมณ์นั้นเลยนะ คือมันไม่ลืมหายไปสักที
แล้วคุณเป็นอย่างนั้นไหมนะคะถ้าใช่คุณก็ลองมอง
หรือพูดอะไรในเรื่องปัจจุบันหรืออนาคตบ้างก็แล้วกัน
อย่าไปพูดถึงอดีตเยอะนะคะ
แต่บางคนเขาบอกว่ากองเนี้ยอู้คือไพ่มันดีตรงไหนรู้ป่ะ
เรื่องที่ทะเลาะนะยังเป็นการทะเลาะกันพอเรื่องดีๆเลย
เลิกพูดเรื่องในอดีตซะบอกเลยค่ะว่าเพื่อนร่วมงานเขาก็มองคุณเปลี่ยนไปแล้ว
แต่เราจะเลิกได้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง
อีกอันหนึ่งคืออะไร อย่าพูดแต่เรื่องตัวเองค่ะ
คือคุณเนี่ยมีความช่วยเหลือคนอื่นจริงนะ
แต่คุณก็ยังชอบพูดแต่เรื่องที่แบบอยู่รายล้อมรอบตัวคุณ

ฉันยังกลับมาเรื่องที่ฉันพูดอยู่เลยนะคะ
มันก็เลยแบบว่าการพูดจาการสื่อสารการเจรจามันไม่ค่อยสอดคล้องไปด้วยกันเท่าไหร่
คือดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ว่าบางคนเขาอาจจะรู้สึกเออรำคาญใจหงุดหงิดใจได้
คุณอย่าไปตัดพ้อชีวิตเยอะเลยค่ะนะคะ
โลกใบนี้มันมีความเครียดเยอะแล้ว
กับการงานไม่ต้องไปตัดพ้อเยอะนะคะ ไปตัดผมดีกว่า โอเคป่ะ
เออ ลองแอบดูหน่อยค่ะ คุณมีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าคะ
สำหรับกองนี้ค่ะ คุณมีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า
มันต้องการอะไรจากฉันเยอะแยะวะนะมันเริ่มสงสัยอะต้อง
ต้องการอะไรขนาดนั้น คนเรามันจะเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเลยเหรอ?
คุณไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนด้วยนะคะ
ชีวิตคุณเลยถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ออนไลน์เทคโนโลยีมันก็จะง่ายนะ
แต่คุณต้องทำกับคนเงี้ยมันอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจด้วยตัวคุณเองด้วย
แต่เป็นไงคะภาพภายนอกของคุณคือชอบช่วยคนอื่น
ดังนั้นคือถ้าคุณไม่แสดงออกมา แล้วการช่วยคนอื่นอันเนี้ยมันกลายเป็นปัญหา
มันก็จะทำให้คุณแบบว่าค่อยๆเป็นลิงพอกหางหมูไปเรื่อยๆ
คุณก็จะอึดอัดใจไปเรื่อยๆเนาะ
สิ่งหนึ่งก็คืออะไรปัญหาของคุณก็คือสิ่งที่คุณเป็น
บางครั้งมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเท่าไหร่ เก็ตป่ะ
พอมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเท่าไหร่นะคะ
มันก็จะทำให้คุณอึดอัดใจได้
แต่ค่ะ ความแซงของคุณเลยคืออะไร
พยายามคิดว่ามันมีความสุขไง
การแสดงออกของคุณกับเพื่อนร่วมงานของคุณบางที
ต้องพูดเลยนะว่าเพื่อนร่วมงานอะเขาไม่ได้มองว่าคุณอะแบบไม่ดี
หรือดีหรืออะไรยังไง คือเขามองคุณเป็นคนปกตินั่นแหละ แต่เราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่ตัดพ้อตัวเองเนาะเลยทำให้ต้องมาเลือกไพ่กองนี้ เพราะกองนี้มันดึงดูด
เราถูกป่ะ แอบดูดีกว่า เพื่อนร่วมงานที่อายุมากกว่า
คุณค่ะหรือเจ้านายของคุณเอง เขา มองคุณเป็นอย่างไรคะ คิดอะไรก็คิดอย่างระวังรอบคอบมากๆเลยนะ

หวงสมบัติหวงความคิดหวงความรู้หวงไปหมดเลย
เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างแบบว่ามีจุดยืนในตนเองเนาะ
เขาแบบให้ทำนู่นทำนี่ไม่เอาไปเที่ยวไม่ไปฉันจะทำแต่งาน
ขยันมากๆเลย เขาคงมองคุณในแง่ดีมากๆจริงๆ
แต่นี่เป็นสี่ถ้วยค่ะ อารมณ์ต้องระวังอย่างหนึ่งระวังเป็นน้ำเต็มแก้วนะ
พอเวลามันมีสี่เหรียญขึ้นมาพร้อมสี่ถ้วยอะ

เราอาจจะเป็นคนผู้ใหญ่เขามองว่าเราไม่ค่อยฟัง
หรือฟังแล้วอาจจะแบบว่าทำหน้าเฉยๆอย่างเงี้ย
ไม่ได้หลังจากนี้เราต้องแบบ รู้ค่ะได้
ในใจดื้อแค่ไหนอย่าไปให้เขารู้นะคะ
แต่เนี้ยคือเขามองคุณเขาคิดกับคุณนะว่า
เฮ้ยคุณเหมือนน้ำเต็มแก้วเลย คุณไม่ค่อยแบบ
เปิดใจรับฟังความคิดเห็นหรือคำแนะนำเลย

ไม่ค่อยยอมรับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเลย
หลังจากนี้ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยนะคะ

เวลาเขาคว่ำถ้วยเขาบอกว่ากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะ
ออดอ้อนหน่อย ช่วยทำนี่หน่อย ช่วยทำนู่นหน่อย
ให้เขาช่วยทำไปทั้งโปรเจกต์เลย ง่ายที่สุดนะ
ไปขอคำแนะนำเขาเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็จะช่วยเหลือคุณได้ดี

กับคนอายุน้อยกว่าล่ะคะเป็นอย่างไร?
คนอายุน้อยกว่าเขามองว่าคุณเป็นเหมือนพ่อพระแม่พระนะคะ
พร้อมที่จะช่วยเหลือคนรอบข้าง สังคมรอบข้าง
ใครมีปัญหาอะไร ลูกน้องคุณนะ ลูกค้าคุณบริวารคุณมีปัญหาอะไร
ก็เดินเข้ามาหาคุณเพราะอะไรคะ
คุณพร้อมนะ คุณไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

คุณเป็นคนที่มีคำพูดและการสื่อสารที่แบบเออน่าฟังอะ
เด็กๆนะใครก็ตามแต่อยากจะมาคุยกับคุณนะคะ
หลายคนอาจจะเริ่มตกใจแล้ว อ้าว ตายแล้ว ในที่ทำงานไม่มีคนอายุน้อยกว่าเลย
นะคะไม่มีบริวารด้วยไม่มีลูกน้องไม่มีลูกค้าด้วยใครล่ะนะ
ดังนั้นกองนี้ก็อาจจะต้องไปลองหาทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็พอโอเคป่ะ
เพราะเด็กจะเสริมคุณไง อันนี้ค่ะ คนอายุน้อยกว่านะคะ
ลูกค้าลูกน้องและบริวารเขามองคุณยังไงเขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง
อารมณ์เหมือนโจรสลัดเลย รู้หมดเลยค่ะ แผนที่ชีวิตเป็นอย่างไร ต้องแก้ไขปัญหาอย่างไร
คุณสามารถนี่ในมือนี่มีไพ่ด้วยนะ คุณสามารถรู้ได้เลยค่ะว่าฉันจะเสี่ยงทายเธออย่างไร
ฉันบอกเธอเลยหัวหรือก้อย คุณอธิบายเขาได้ สอนเขาได้ แล้วก็ให้รายละเอียดเขาได้
ดังนั้นค่ะ คนอายุน้อยกว่าก็เลยจะเสริมดวงคุณ แอบดูกองนี้ให้อีกนิดนึงนะคะว่า
อะไรที่คุณทำแล้วมันไม่ดี คุณจะได้เอาไปปรับใช้นะ เอาไปปรับตัวได้
คุณเป็นคนดีเกินไปอะ อะไรก็ตามแต่แบบ please ทุกคนเลยนะ
คือทำอะไรไม่ได้ก็มาบอกเราชาวกองสามเดี๋ยวเรารับไว้เองนะคะเพราะอะไร
นี่คุณเป็นสีเหรอคะ สีทนได้ คือทนทุกอย่างทุกสถานการณ์เลย
บ้าไปแล้วนะคะ คือกองนี้สิ่งที่คุณทำแล้วมันเหมือนกับคุณพยายามแสดงออกว่าคุณควบคุมทุกอย่างได้อะ
ด้วยน้ำมือของเรานะคะ เออ มันเลยทำให้หลายคนเขามองว่าพอคุณจัดระเบียบชีวิตตัวเองได้ดีมากๆ
คุณเหนื่อยกับการแบกรับความต้องการความปรารถนา และการอยากได้รับความช่วยเหลือ อะไรก็ตามแต่ของคนรอบข้างอะ
คุณเหนื่อยมากๆ แต่ถามว่าคุณรู้สึกอะไรไหมกับความเหนื่อยนี้ ไม่รู้สึกเพราะคุณเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ในใจ
คิงเหรียญอะมันเป็นอะไรที่การแสดงออกภายนอกอะกับในใจอะถ้ามันไม่เหมือนกันอะก็ไม่เป็นไรฉันรับไว้เองนะคะ สุดยอดมากๆเลยอะ
แล้วเราควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ค่ะ ชัดเจนมาก ๆ เลยไพ่เด็กถือดาบค่ะ คุณต้องมีความร้าย
ไอ้ตัวเนี้ยนะในในในละครในการ์ตูนอะคือคือมันเหมือนแบบมันไม่สนใจเลยว่าโลกใบนี้มันเป็นอย่างไร คนรอบข้างมันเป็นอย่างไร
ถ้าฉันอยากจะเดินไปไหนฉันก็เดินอยากทำอะไรฉันก็ทำนะคะ คือเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอต้องมีเขี้ยวเห็นไหม
ฟันแหลมอะเขี้ยวแหลมคม คือคุณต้องพูดบ้าง บอกบ้าง อะไรที่มันไม่ดีฉันต้องทำบ้าง
ลองเราเป็นสี่ทนได้แล้วเราลองสาดสี่ไปบ้างนะคะ บ้าจริงไม่ได้แล้วคุณทำได้ไหมล่ะเนี่ยเราลองดูอะ
มันไม่ใช่เราอะเราทำไม่ได้เราพูดไม่ได้นะคะ คุณฝึกสิสามดาบเห็นไหม
คือคุณยอมที่จะแบบว่าฉันทุกข์ใจเองอะคือทำไม่ทำไม่รู้แต่ฉันไม่เป็นไรฉันยอมฉันรับมันเอาไว้เอง
คนดีมากเลยอะจริงๆเออมันทำไม่ได้แต่ว่าสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่คุณควรฝึก
ถ้าคุณอยากจะพูดนะ มันเป็นไพ่ดาบดาบดาบ ดาบคือการสื่อสารอยู่แล้วนะคะ การสื่อสารการฟันธงนะ
ความชัวร์การทิ่มแทงใจ ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณพูดไปบางที อาจจะทำให้คนรอบข้างของคุณ
เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ได้ แต่ค่ะ สิ่งที่คุณพูดไปมันจะแก้ปัญหาให้กับคุณได้
คนรอบข้างเขาก็จะมองคุณดีขึ้นรวมถึงสิ่งที่สำคัญคืออะไรคะ คุณเนี่ยแหละจะได้รับการปลดล็อกจากสิ่งที่คุณ toxic หรืออึดอัดใจมานาน
และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าอยากรู้ว่าเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกทีค่ะ
หลายๆกองก็มีคำทำนายที่แตกต่างกันไปนะคะ

เพื่อนต้องอยู่ด้วยกันจะทิ้งกันได้อย่างไร
ดังนั้นรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
โห ดังนั้นค่ะเพื่อนๆคะทุกๆคนเลย
ที่เข้ามาเลือกไพ่กันคุณนำคำแนะนำไปปรับใช้นะคะ
แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น รักเพื่อนมากขึ้น
แล้วงานของเราก็จะก้าวกระโดดดึงๆไปข้างหน้าได้นะคะ
และสามารถกลับมารับพลังงานบวก
พลังงานดีๆ ได้กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐในทุกสัปดาห์ค่ะ